เพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนก็มาบ้านเราเยอะนะ
จะฟรีวีซ่าไปปรากฏว่าไปเจอมาในเว้ยป๋อนะคะ
เขามีคนตามตั้งเป็นแสนเลยนะ
เขามาเมืองไทยครั้งแรกผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวอะค่ะ
เขาบอกมาเมืองไทยครั้งแรกติดอยู่ที่ภารกรชั้นสี่

คือเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วพวกเขาเนี่ยมากับเพื่อนมากันเนี่ยค่ะ
วิ่งไปหลบที่ร้านกีต้าชั้นสี่ของห้างค่ะ
ซึ่งเธอติดแฮชแท็กเหตุการณ์นะคะแล้วบอกมาเมืองไทยครั้งแรก
ติดอยู่ที่ชั้นสี่ของห้างอยู่ครึ่งชั่วโมง
แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาช่วยนำทางพวกเราออกมา
ขอขอบคุณพนักงานร้านกีต้าที่ให้พวกเราเข้าไปหลบด้วยค่ะ
อ่าก็เห็นบอกว่าณตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์คือก็เริ่ม
ลงในสื่อโซเชียลของจีนคือในเว้ยป่อเยอะแล้ว
เพราะว่าจริงคนจีนก็มาบ้านเรากันเยอะ

ผู้เสียชีวิตหนึ่งในนั้นก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วย
แล้วที่สำคัญก็คือ
ผู้ที่เสียชีวิตอะ หนึ่งใน
สองคือคนจีนนะ แล้วนี่ ใช่ค่ะ
แหมที่นั่นนักท่องเที่ยวเขามีคนจีนไปเดิน เยอะมากค่ะเยอะมากค่ะ อืม โอ้โหดูสิ ท่านผู้ชมครับเราได้เจอกับวินจักร

พี่สมคิตบอกว่าตอนเกิดเหตุมาส่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัด
แต่ตอนนั้นก็ไม่ถึงขั้นกลัวอะไรนะเพราะว่าอยู่นอกห้าง

ก็วิ่งสวนคนที่วิ่งออกมาจากในห้างเนี่ยไปช่วยนักท่องเที่ยว
พอรู้ว่ามีคนถูกยิงก็เสียใจมากนะ
ที่ไม่สามารถช่วยคนที่ยังติดอยู่ข้างในแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตออกมาได้
ก็เห็นคนต่างชาติเขาวิ่งออกมาแล้วฮือกันเยอะมากผมก็ตกใจ
ว่ามีอะไรครับบอกว่าเขายิงกันพี่เขายิงกัน
เอายิงตรงไหนครับผมผมก็เลยวิ่งมาจากตรงหน้าประตูพารากอนครับผม
หน้าประตูก่อนข้างหน้าแต่ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ
ประตูพารากอนเขาปิดแล้วครับตรงรอพอเขาเขาก็สั่งปิดตรงนั้นก่อนแล้วครับ
ผมก็เลยมาข้างหลังก็เลยเข้าเข้าไปเข้าไปเข้าไปดูเข้าไปดูคน ทั้งคนทั้งทั้งคนที่ไม่รู้เป็นยังไง
ตอนนั้นชั่วโมงนั้นนะคนถูกยิงหรือคนเป็นยังไงบ้าง
ชั่วโมงนั้นที่ผมเข้าไปแต่ผมก็แตกตื่นก็แบบผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วชั่วโมงนั้น
ผมก็วิ่งเข้าเข้าไปสวนเลยเข้าสวนคนวิ่งครับผม
ก็เลยดูแลเด็กจงเด็กด้วยครับเด็กก็หกล้มนะเด็กต่างชาติ
คนต่างชาติเขาก็ขอความช่วยเหลือผมนะครับ
ที่มาถึงเนี่ยคือเสียงปืนดัง ดังสาม
สามนัดถึงสี่นัด ครับผมปั้งปั้งครับผม

ได้ได้ยินเลยครับผมได้ยินเลยข้างในครับผม
ก็เสียใจใช่ไหมที่คนถูกยิงใช่ไหมครับ
เสียใจครับ ใช่ครับผมช่วยเขาไม่ได้ครับ พยายามช่วยเหลือ
ส่วนอีกคนนึงคือพนักงานหญิงนะครับที่ทำงานอยู่ในห้างนะครับ
ก็เห็นคนวิ่งกันเพื่อหาทางออกแล้วก็พูดกันว่าได้ยินเสียงปืน
เธอก็ต้องวิ่งเหมือนกันนะตอนเกิดเหตุไม่เห็นคนร้ายหรอก

ตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใกล้ตัว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเหมือนในข่าวเลยเธอบอกเธอตกใจมาก
ขวัญเสียหมดแล้วนะแล้วก็เสียใจที่มีคนต้องมาเสียชีวิต

ออกมาดูแล้วก็วิ่งตามเขาออกไปค่ะ ใช่ครับ
ใช่ค่ะแตกจนวิ่งมาแบบระเนระนาดนะคะ
เราเราไม่เห็นอะไร ไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็น

ใช่ค่ะ อืมแล้วหลังจากนั้นคือพี่ยังไงไปหลบใครอะไรยังไง ก็วิ่งออก
ข้างนอกห้างไปเลยค่ะ อ๋อแล้วแล้วเมื่อกี้คือเข้าไปยังไง เข้า
ไปเก็บของค่ะ ใช่ค่ะ เคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อไปเก็บของ แต่ตอนนี้ข้างในก็เคลียร์ เราทำงานที่นี่ทุกวัน พอมาเกิดเหตุแบบนี้แล้วยังไงบ้าง ก็เสียหัวตกใจมาก

ไม่เคยเคยเห็นแต่ในข่าวไหมพี่ใช่ค่ะเหมือนในข่าวเลย
กลัวแบบเป็นเหมือนในข่าวเราเลยวิ่งออกไป
ทีมข่าวยังได้คุยกับอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
นั่งหันหน้ามาทางประตูห้างอะค่ะ

ตอนแรกนึกว่าดาราคือทุกคนคิดว่าเป็นดาราหมดเลย
เพราะว่าวันนั้นวันนี้คือวันรวมตัวดาราช่องสามไง
นึกว่าดารามาแต่เอ๊ะมันกรี๊ดแปลก
มันไม่ได้กรี๊ดตื่นเต้นนะคะแต่มันกรี๊ดตกใจอะ

แต่คือเสียงปืนนัดแรกดังปุ๊บเธอ
ไปก่อนเลยอะค่ะ ไม่ถูกเพราะว่า ไม่รู้ว่า เอ๊ะตอนแรกมีดารามาหรือเปล่า ก็เลยแบบ
แต่แบบเหตุการณ์เริ่มไม่ปกติแล้วค่ะเพราะว่าคนวิ่งมาเยอะเกินก็เลย

ตอนแรกก็แบบตกใจแบบตกใจสั่นแบบว่าคือทำอะไรไม่ถูก
เพราะว่าไม่รู้ว่าแบบเหตุการณ์จะวุ่นวายมากขนาดไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ไม่ได้มีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักติดอยู่ใช่ไหมพี่ตอนนั้น
มีเพื่อนทำงานที่นี่ค่ะแต่ว่าเพื่อนเพื่อนออกไปตั้งแต่แบบได้ยินเสียงปืน

ก็เหมือนเพื่อนบอกว่ากำลังทำงานอยู่แล้วได้ยินเสียงปืนจากชั้นบนนะคะ
ก็เลยแบบรีบออกมาเลย
ซึ่งซึ่งเพื่อนเขาหนีออกมาได้ทันเวลา ใช่ค่ะไม่ได้

คือรู้สึกว่าประเทศไทยควรจะมีการแจ้งเตือนที่แบบว่าเรียลไทม์ค่ะ
ไม่ใช่ว่าประชาชนต้องรู้จักทวิตเตอร์อะไร
อันนี้น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าปกติแล้วที่ญี่ปุ่นนะคะ
เวลามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปุ๊บญี่ปุ่นทุกมือถือทุกเครื่องที่เป็นสมาร์ทโฟนนะคะ

ที่เวลามีเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บเขาจะส่งเมสเซจเข้าเครื่องทุกคนเลยว่า
ทุกคนก็จะรู้ได้จากข้อความที่ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
ญี่ปุ่นมีตลอดเลย คนนี้เขาเลยบอกว่าเออบ้านเรามันควรจะมีบ้างหรือเปล่า
ทำได้เราอาจจะใช้เทคโนโลยีมากขึ้นไหมในการแจ้งเตือนเหตุ

แบบเหมือนศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติใช่ไหม

มันจะมีแอปที่ต้องโหลดแบบบังคับโหลดที่มือถือทุกเครื่องอย่างนี้
พอมีเหตุอย่างนี้อยู่ที่ห้างแห่งนี้

เตือนภัยคุณต้องส่งปึ้งเข้าไปกระจายเข้ามือถือของของทุกคน

เหมือนที่ตอนนั้นบังคับโหลดแอปอะไรนะ

หมอพร้อมใช่ไหมคะเหมือนกัน
คือต่อให้เราเดินอยู่ในห้างเราไม่รู้
แต่ญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนเรารู้
ก็อย่างน้อยก็ยังมิ้น
ได้ได้หรือยังนี่เตือนภัยเขาส่งมานี่ข้อความพี่ยังได้เลย

อีกคนนึงค่ะบอกโอ้วันนี้ตั้งใจมาฟิตเน็ต
ตั้งใจมาใช้บริการฟิตเน็ตในศูนย์การค้าเลย
พอลง บี ที เอส สถานีสยามตรงชาญชาลาปุ๊บ

พอจะออกจากตัวสถานีออกไม่ได้เลย

ถามเจ้าหน้าที่ถึงได้รู้ว่าเอ้า เขายิงกัน
แต่มารู้รายละเอียดจริงก็คือ
คลาสเรียนฟิตเนสยกเลิกนะคะ
เพราะว่าเทรนเนอร์ติดอยู่ในห้างค่ะออกมาไม่ได้
ก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาก็บอกว่าเกิดเหตุการณ์ไม่สงบในในห้าง
ยังค่ะเพิ่งมาถึงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลย
ก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่
เพราะเจ้าที่ก็บอกว่าเกิดเกิดเหตุไม่สงบ
แล้วก็แล้วก็ไปไปมาก็มีคนมาบอกว่ามีการยิงกัน
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยแบบรีบแบบให้ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นไปข้างบนเลย

ทราบทราบตอนที่ว่าเออแบบทักทักไปตรงในเพจของฟิตเน็ตนะคะ
ที่สยามของสยามพารากอนนะคะว่าจะยกเลิกคลาส
ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็พวกพวกเทรนเนอร์อะไรเขาก็ติดกันอยู่ในนั้น